เอาล่ะคุณผู้ชมครับรออยู่แล้วใช่ไหมช่วงของตลอดข่าว
ขำเดี๋ยวไปดูกันหน่อยกับลีลาที่มันเด็ดดวงสถานฟ้า
ดูแล้วเฮ้ยอันไหนบนอันไหนล่างงงไปหมดแล้วก็ไปดูกับลีลาน้องคนหนึ่ง
เขากำลังฝึกหัดเป็นดีเจเอ้ยคนนี้ดูแล้วเขามีอนาคตสดใส มีแววมีแววติดตามเลยในช่วงของตลอดข่าว มีแววเหรอ ขำ ตลอดข่าวขำ
มีแววเหรอมีแววติดตามเลยในช่วงของตลอดข่าวคำ

โชว์อลังการแบบนี้นี่ล่ะ
ว่าไปประกวดที่ไหนคนคงตกใจ
ปรบมือให้กับไอเดียสร้างสรรค์ดีแน่นอนล่ะครับ
ต่อกันด้วยความสามารถพิเศษของดีเจวัยจิ๋ว
ใครอกหักรักคุดตลอดข่าวขำ
พาดีเจเสียงใสมาเยียวยาล่ะครับ
ว่าแต่นี่มันดีเจอะไรล่ะครับ
เนี่ย นี่มาพบกับดีเจวิว
ดีเจวิว ดีเจวิวนะครับ
แบบอกหักกันนะครับ เพราะผมเพิ่งอกหักเพิ่งอกหัก เพิ่งอกหัก
แหม อกหักขนาดนี้เนี่ย
ใครทำอะไรมาครับบอกผมที
หัวใจนะครับ ไม่ใช่หัวแต่มาขยี้ให้ระบมแล้วจากไป
ลืมคนเก่าไม่ได้เหรอ
ทำไมไม่ใช้เวลามันใช้เราทำไม
ฟังแล้วก็สงสารดีเจน้องวิวนะครับ
ใครมาทำอะไรความรักของน้องเขาล่ะเนี่ย
บอกเรามาซะดีนะ
ความรักเกิดจากคนสองคนแต่ความเลิกกันเกิดจากคนสองใจนะครับ
ถ้าใจเธอมีสองใจก็คงแบ่งไป เท่าเท่ากัน
แหมสงสัยวันนี้ดีเจจะไม่เยียวยาใครนะครับ
เดี๋ยวเราจะรักษาดีเจวิวสุดเฟี้ยวเจี๊ยวจ้าคนนี้เอง
ลีลาดีเพลงเด็ดจังหวะเป๊ะแบบนี้
ให้เพลงนี้ไปฟังกันให้หายช้ำเลยครับ
ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืม คนที่แช่ยิงเอาจะชอบนะครับ ว่าเธอต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา
รักนี้มีให้เท่าน้ำทะเลแต่สุดท้ายโดนเทอย่างกับน้ำล้างจาน โอ้ยโลกของคนอื่นอาจจะ